ที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียได้
คู่แข่งของชมบุรีนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับกิติปาซาน
ทีมจากอีรานนะครับที่ผ่านทางอารยานทีมจากกาต้ามาได้นะครับ
เชียร์กันวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงเย็นกับการแข่งขัน
ฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียว่าชมบุรีสามารถคว้าแชมป์สมัยสองได้หรือไม่ครับ
ไปดูผลการแข่งขันกันหน่อยนะครับเกมเมื่อวานที่ผ่านมาในรอบรองชนะเลิศครับ
ชมบุรีเจอกับเจ้าภาพไทยซอนนำ แชมป์ฟุตซอลลีกของเวียดนามที่คุมทีมโดยมิเกลโรดิโก
อดีตกุญสือทีมชาติไทยผ่านไปไม่ถึงสองนาทีนะครับ
จิรวัตรสอนวิเชียนตัดบอลได้แล้วก็ยิงให้กับบูเวฟนำหนึ่งศูนย์
จากนั้นตั้งเกมรับในการรอสวนกลับ แล้วก็ได้ผลอีกนะครับ
มาได้ สองศูนย์ จากทางสรศักดิ์ภูลจังหรีด แล้วก็ได้จุดโทษนะครับ
จากทางจิรัตน์สอนวิเชียน หนีเป็น สามศูนย์
ก็ขึ้นนำดาวสันโวนะครับที่แปดประตูนะครับจิรวัฒน์
จากนั้นธีรวัตรก็ทำชิ่งกับทาง อภิวัตรแจ่มเจริญนะครับ
ก่อนที่จิรวัตรนั้นจะยิงแฮตทริก สี่ศูนย์ อิสระวงแก้วยิงเมื่อสักครู่นะครับ ห้าศูนย์ นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งลูกจากเจษฎาชูเดชนะครับยิงไกลแบบแม่นๆจากการสวนเพา
เหมือนกันครับ หกศูนย์ เลยครับชลบุรีชนะไทยโซนัมไปได้ผ่านเข้าสู่รอบชิง
เป็นสมัยที่สามในรอบห้าปีหลังสุดนะครับซึ่งหลังจากจบเกมทางโค้ชหมี
จากการเป็นผู้ช่วยโค้ชในทีมชาติไทยนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเอาชนะอาจารย์ได้นะครับ

การแก้เพชรของของเราซึ่งเราทำได้ดีมาก แล้วก็ผมก็อยากขอบคุณมิเกลที่ที่ สอนผมมา
ตอนที่ผมอยู่กับเขาในในการเป็นผู้ช่วยของเขาเขาก็ได้สอนรายละเอียดสอนทุกสิ่งทุกอย่างกับผม

คือเราเล่นกันมานานครับพวกผมคิดว่าปีนี้เป็นปีที่เราคือเรามีประสบการณ์และเรามีประสบการณ์ในเวทีระดับเอเชียมา สี่ห้า ปีแล้ว
ซึ่งซึ่งเนี่ยทำให้เราได้เปรียบเพราะว่าเราเล่นกันมานานทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้
เอาประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยมาเล่นมาใช้ในเกมเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ครับผมคิดว่ามันเป็นจุดพีคของพวกเราแล้วก็คือที่สำคัญคือเรารู้ใจกันครับ